เศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะพาไปรู้จักกับเสื้อผ้าเก่าที่ส่งไกลไปทั่วโลก
แบรนด์ที่คนอยากใส่ต้องรอเท่านั้น การนำเอาเสื้อผ้าเก่าที่ไม่ใช้แล้ว
มารีไซเคิลตัดเย็บใหม่ให้เกิดเป็นเสื้อผ้าสุดเท่
ตัวเดียวแบบเดียวเก๋ได้ไม่ซ้ำใคร และห้ามพลาดกับเคล็ดลับฮวงจุ้ย
สำหรับร้านค้าจากหมอไก่พอพาทินี
ที่จะทำให้ร้านของคุณขายดิบขายดี
จะเป็นยังไงไปชมกันครับ
สวัสดีพิธีกรทั้งสามท่านและสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
วันนี้หมอไก่พาทุกท่านมาที่ร้านทวีชัยเป็ดพะโล้ค่ะ

ที่ทำให้ร้านนี้เจริญก้าวหน้าลูกค้าเยอะแล้วนะคะ
ในร้านนี้ยังมีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ที่เจ้าของร้านนะคะเขามีการบูชาทำให้ค้าขายเจริญรุ่งเรืองค่ะ
ขอเชิญท่านเจ้าของร้านค่ะ สวัสดีค่ะ

นานแล้วค่ะประมาณ สิบปี

ขายมาตั้งแต่ประมาณเจ็ดแปดสิบปีแล้วค่ะ โอ้
แล้วตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วการค้าการขายดีไหมคะ
ดีค่ะจะมีอุปสรรคนิดหน่อยบริวารก็จะมีเข้าๆออกๆค่ะ
ได้ยินว่าทางร้านนี้เนี่ยบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากเลย
พอมี

ค่ะ
นี่ก็คือเจ้าแม่ตะเคียนทองเศรษฐีเรือทองอะค่ะ
อย่างเวลาเรือเนี่ยนะคะที่ตั้งอยู่ในร้านค้าเนี่ยถือว่าดีนะคะ
แต่ว่าเรือเนี่ยต้องหันหัวเข้าทางร้าน
ก็คือหมายถึงว่าเอาโชคเอาลาบเอาทรัพย์เอาลูกค้ามาให้ร้านเรา

แล้วสังเกตเห็นมีรูปของปลาเงินปลาทองนะคะ

แล้วตั้งในโซนของที่ทำอาหารด้วยทำอาหารกินด้วยถือว่าดีเยี่ยมมากเลย

อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่หลิวขี่เต่าค่ะค้าขายแล้ว
แม่นางกวักอันนี้จะไหว้ทุกวัน ถือว่าดีมากๆเลยนะ
ที่จะมีการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่จะเปิดร้านในทุกวันเลย

แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือการวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนตู้เย็น

เพราะว่ามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของบารมี
หรือว่ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับบริวารอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็ควรที่จะหาแผ่นไม้ความหนาประมาณนึงมารอง
แบบนี้ก็ถือว่าแก้ไขได้
คุณผู้ชมคะอย่างในร้านนี้นะคะ
ถือว่ามีการวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างถูกต้องนะคะ
ร้านค้าเนี่ยควรที่จะบูชานะคะที่ไม่ใช่พระ
เพราะว่าพระเนี่ยปกติจะไม่เอาลาบนะคะ
แต่ว่าถ้าเป็นเทพหรือว่าเป็นวิญญาณเนี่ยจะเอาลาบค่ะ
ถือว่าร้านนี้นะคะมีการบูชาที่ถูกต้องอย่างแน่นอนค่ะ
คือสิ่งหนึ่งที่หมอไก่สังเกตเห็นได้นะคะ
ก็คือในเรื่องของประตูเนี่ยมันตรงกับประตู
เขาเรียกว่าเหมือนกับว่ามีทรัพย์เข้ามาเยอะ

หรือว่าหาผ้าหรือหาอะไรมาปิดสักนิดนึงจะดีมาก
สำหรับอันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นทริคเล็กน้อยนะคะที่คนทำการค้าการขาย
ที่คนทำการค้าการขายสามารถเอาไปปรับใช้กันได้ค่ะ
ตรงหน้านี้ใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าเขาคนนี้
อ้าวเดินไปไหนล่ะครับกลับมานี่ก่อน

เขาสามารถนำผ้าเก่าเหลือใช้ที่ไม่มีใครต้องการ
มาทำเป็นสินค้าใหม่สุดเท่ที่แตกต่างไม่ตามรอยใคร
สร้างมูลค่าจนเป็นที่ต้องการของตลาดในประเทศและต่างประเทศ
แบรนด์ที่คนอยากใส่ต้องรอเท่านั้น
จุดเด่นของแบรนด์คือเลือกใช้วัตถุดิบที่มาจากของที่เหลือใช้แล้ว
เอามารีไซเคิลเราต้องการทำให้มีความแตกต่างและซับซ้อน
ซับซ้อนคือเอามาทำให้เป็นงาน patchwork ให้มันต่อให้มันมี texture มากกว่าเดิม
มันไม่ผิดไม่มีถูกเป็นศิลปะ
ก็ทุกวันนี้ก็ส่งญี่ปุ่นฮ่องกงเกาหลีไต้หวันมาเลสิงคโปร์

พี่เวพี่โอ๊ตก็หลายคนนะครับ
ไม่รับจองครับคือแบรนด์เราไม่มีสต็อกไม่มีอะไรเลย

บางทีลูกค้าสั่งเสื้อตัวหนึ่งรอสองเดือนรอได้ไหม

ลูกค้าก็ไม่เคยโทรตามไม่เคยเลย
สินค้าที่เคยขายแพงที่สุดน่าจะเป็นเสื้อตัวหนึ่ง

อะไรที่มันจะทำให้มีความแตกต่างจากคนอื่น

ครับ
กว่าจะมาเป็นแบรนด์ลาโลค่าเราก็ขายเสื้อผ้ามือสองมาก่อนครับ
เริ่มต้นที่ขายที่สะพานพุทธณตอนนี้ก็ยังขายที่จตุจักรน่าจะยี่สิบปีแล้วครับ

เพราะว่ารายได้ดีกว่า อิสระกว่าอะไรอย่างนี้
อะไรที่ทำแล้วมีความสุขก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะเลือกกับมัน
เมื่อสักหกปีที่แล้วมันรู้สึกว่าเบื่อ
คือเราเป็นคนชอบแต่งตัวที่มันไม่เหมือนคนอื่นอยู่แล้ว
แล้วว่าด้วยที่เราอยู่กับเสื้อผ้ามือสองมาเยอะ
ก็คิดว่าตัวเองน่าจะได้เปรียบกว่าคนอื่น
ก็เลยลองทำเสื้อผ้าใส่เองแล้วก็ลองขายดูอะไรเงี้ย

แตกแยกจากคนอื่น แต่ว่าไม่ไม่ได้นอกกรอบ

เสื้อของเราราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองพัน บาท
แพงไหมจริงๆก็แพง
เวลาเราทำงานเราจะไม่เคยดูถูกตัวเอง

ทำเสร็จแล้วเราจะมาตั้งราคาแบบ สองร้อ

ผมซักเองส่งรีดเอง

เสื้อสิบตัวใช้น้ำยาปรับผ้านุ่ม

บางคนคิดว่าตั้งราคาถูกไว้ก่อน

วันหนึ่งคุณขายถูกแล้วคุณจะมาขายแพง

แล้วคุณสามารถลดลงมาขายถูก
คุณก็ยังคือฮีโร่ของทุกลูกค้าทุกคน

ที่มันสามารถพับเป็นกระเป๋าได้นะ

ก็ต้องอยากเป็นเจ้าของทันทีแหละครับ

มีคนรู้จักเราเยอะ

จะต้องรอว่าวันไหนเราทำผลิตเสร็จแล้ว

ขยันอดทนครับสู้กับมัน

มันมักจะทำออกมาได้ดีเสมอไปครับ จากเสื้อผ้ามือสองหรือเสื้อผ้าที่
ไม่ใช้แล้วนำมาออกแบบตัดเย็บใหม่ส่งไกลไปทั่วโลกตัวเดียวแบบเดียวเดินไปไหนไม่ต้องกลัวว่าจะซ้ำใครแน่นอนครับและนี่แหละครับที่เขาบอกว่าเลือกทำในสิ่งที่รักและสิ่งที่ชอบก็มักจะออกมาดี
มอ ไปต่อกันด้วยเรื่องของอร่อยอร่อยกันบ้างดีกว่าครับ กับเมนูต้มเลือดหมูยืนหนึ่งเมืองกำแพงเพชร ที่เขามี
ลับดับกลิ่นคาวมันคืออะไรดับกลิ่นคาวได้จริงหรือไม่

ที่โด่งดังที่สุดในจังหวัดกำแพงเพชร

ต้มเลือดหมูร้านสุภาโภชนา

มหาชนมานานกว่าสามสิบปี
ลูกค้าต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า

เป็นที่สุดที่สำคัญครับ

แม้แต่น้อยเดี๋ยวเราไปถามคุณลุงวสัน

ทำยังไงยังไงเครื่องในเหล่านี้
ถึงไม่มีกลิ่นคาว การล้างเครื่องในก็ต้องล้างสะอาดแล้วเวลาต้มนี่ต้องใช้เวลาต้มนานอย่างน้อยชั่วโมงครึ่งถึงจะนุ่ม นี่แหละครับถือเป็นเคล็ดลับที่เฮียเซ้งไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลยนะคุณผู้ชมนอกจากนี้แล้วอีกหนึ่งทีเด็ดที่ทำให้ต้มเลือดหมูร้านนี้ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนั่นก็คือ
การใส่จิงจูชายลงไปด้วย
ซึ่งว่ากันว่าสมุนไพรจีนชนิดนี้นั้น
ส่งผลดีต่อสุขภาพนั่นเองล่ะครับหรือถ้าใครไม่ชอบจิงจูฉ่าย
จะเปลี่ยนเป็นใส่ใบตำลึงแทนก็ได้ที่นี่เขาก็มีไว้บริการ
โอ้โห คุณผู้ชมดูสิครับแต่ละชามที่เสิร์ฟให้กับลูกค้า
เครื่องเนี่ยแน่นเอี๊ยดจัดหนักชนิดที่ว่ากินชามเดียวจุกกันไปเลยทีเดียว
เห็นจัดเต็มแบบนี้ราคาไม่แพงนะครับแค่ชามละสี่สิบบาทเท่านั้น
ใครอยากจะไปทานต้มเลือดหมูที่โด่งดังที่สุดในจังหวัดกำแพงเพชร
ร้านเขาตั้งอยู่ตรงข้ามโรงแรมก่อโชคชัยแวะไปกินกันได้เด้อ
ด้วยความอร่อยที่บอกกันปากต่อปากแบบนี้
เราจึงยกให้ต้มเลือดหมูร้านสุภาโภชนา
เป็นร้านตำนานของอร่อยแห่งเมืองกำแพงเพชรนั่นเอง
ลับความอร่อยอยู่ที่การต้มนี่เองล่ะครับ
ต้มนานถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งเลยทีเดียว
นอกจากจะช่วยดับกลิ่นข้าวของเครื่องในแล้ว
ยังได้ความนุ่มอีกด้วยล่ะครับ
อีกหนึ่งเคล็ดลับสุขภาพของร้านก็คือจิงจูฉ่ายนี่เองครับ
ที่เขาว่ากันว่าเป็นสมุนไพรจีนที่ส่งผลดีต่อสุขภาพนั่นเอง
ถือว่าต้มเลือดหมูเจ้านี้ถึงโด่งดังยืนหนึ่งในเมืองกำแพงเพชรได้อย่างยาวนาน
จากตำนานต้มเลือดหมูไปต่อกันที่ไส้กรอกแดงในตำนานย่านจรรย์
กับไส้กรอกเฟรนด์ไฟล์ของคุณลุงท่านนี้ที่ต้องใช้โค้ดลับในการสั่ง
ไอเดียง่ายสร้างจุดขายเพิ่มรายได้ให้ตัวเองครับ
ลุงหล่อครับไส้กรอกเฟรนช์ฟราย

ตอนนั้นใส่เสื้อหนาวเหมือนโกโบริแล้วก็มาสรพงษ์
ล่าสุดก็คือตาหล่อที่มาของลุงหล่อคือเด็กอนุบาล
ไม่เห็นฟันจึงเรียกว่าลุงหล่อ
ทำมานานแล้วแล้วก็เป็นที่นิยมลุงขายมาสามสิบปีแล้วครับ
และนี่ก็คือไส้กรอกเฟรนช์ฟรายในตำนานร้านธรรมดาที่ไม่ธรรมดา
เพราะเขามีโค้ดลับในการสั่งไส้กรอกเฟรนด์ไฟล์ด้วยล่ะครับ
ก็มีเบอร์หนึ่งบาง
เบอร์สองหนา รหัสการสั่ง ยกนิ้วก็รู้กันนะชุดละ
ยี่สิบอันละสี่บาทห้าอันยี่สิบ
แม่เบี้ยนี่คือเป็นปูอัดแล้วก็มาแผ่เป็นแผ่น
แล้วลองทดลองทำดูกรอบอร่อย
เป็นที่มาของอัลบั้มสอง ของเป็นไฟ
ที่มาของเฟรนช์ฟรายก็เด็กนักเรียนมาซื้อลุงหั่นเยอะๆหน่อย
อันหนึ่งนี่ซอยประมาณสิบสองหรือสิบสามอัน
แล้วเราก็เลยต้องทำตามเจ้านาย
ก็เยอะฮะเขาก็จะหยิบตะกร้าไปเลือกเท่ากับเป็นใบสั่ง
ถ้าเยอะมากเขาก็ช่วยแกะด้วย
ไม่มันทำไม่ทันเพราะว่ากระทะมันร้อนมาก
เดี๋ยวนี้ลูกค้ารู้งานมาถึงก็ยืนแกะกัน
อย่างที่บอกไปล่ะครับว่าไม่ธรรมดา
เพราะไส้กรอกเฟรนด์ไฟล์ของลุงหล่อ

จนลุงเรียกลูกค้ามาช่วยคนก็ติดไปด้วย
ตกใจเหมือนกันนะโอ้โหมันจะมาเยอะแยะ
ตอนแรกเห็นเขาซอยเอ๊ะทำไมซอยเร็วจัง

วันนี้มาซื้อเฟรนช์ฟรายแบบหนึ่งครับ ฝากคนที่บ้านร้อยหนึ่งครับ
เคยมาครั้งหนึ่งแล้วลุงบอกว่าติดคิว สามสิบห้า คิว

ประทับใจมากเพราะว่าลุงทอดได้กรอบมาก
ไม่ได้ข้นมาก รสชาติกลมกล่อม อร่อยมากครับ
แล้วเขาก็เขียนแบบพิกัดอะค่ะก็เลยมา
ก็ขับมาจากพรานนกอะค่ะ ขับมาลองดู อร่อยดีแปลก
มาซื้อลูกชิ้นเฟรนช์ฟรายลูกชิ้นลุงหล่อค่ะ

เคยรอนานสุดกี่นาทีกี่ชั่วโมง?
โอ้เป็นชั่วโมงเลยค่ะนานเท่าไหร่ก็รอค่ะเพราะว่าอร่อย
เคล็ดลับก็พยายามอย่าให้ไหม้ฮะ
บางทีเราเสียจังหวะนิดนึงก็ไปแล้ว
เพราะว่าจังหวะลูกค้ามาช่วยคุยอย่างเงี้ย
ความร้อนมันยังอยู่ตลอดวิเดียวก็ไปแล้ว

คุยไม่ได้จะไม่คุยเลยบอกว่าจะมาถามนู่นถามนี่

ไม่เอาเพราะว่าเราอยู่ระหว่างทำงาน
ใช้เวลาในการทอดนาน
ประมาณที่เขาจับเวลาประมาณสิบกว่านาที
ต้องดูความกรอบได้ไหม

เพราะฉะนั้นจึงต้องใช้เวลาในการทอดยาวนาน
ไม่แน่นอนนะมีถึงไส้กรอกกับปูอัดนี่หมดเกลี้ยงก็มี
เมื่อก่อนใช้ประมาณหกหรือแปด

มันก็มีเหลือเล็กน้อย
บางทีขายแต่เฟรนช์ฟรายลูกชิ้นไม่ออกตัว

เราก็ต้องยอมรับสภาพความเป็นจริง

ถ้าจัดของเร็วก็ไปต่อที่ เก้าสิบหกทับสอง
หลังลูกค้ามาเยอะไปถึงสองทุ่มสามทุ่ม

ทุ่ม ขายถึงกี่โมงคะ?

เห็นว่าบางวันเนี่ยไม่ได้นอนเลยก็มี
ไม่ได้นอนเพราะว่าเวลามันพักผ่อนไม่มี

เบื่อไม่ได้ฮะชีวิตต้องต่อสู้ต่อไป
คือถ้าเราไม่ทำแล้วเราจะไปทำอะไร

เห็นคนเขาท้อมาเยอะแต่เราไม่ท้อ
เราสู้กับมันเรารักกับมัน
อาชีพอะไรก็แล้วแต่ถ้าทำจริงจังนะ

คุณก็จะประสบความสำเร็จเอง

มะนาวลูกกลมวัตถุดิบคู่ครัวไทย
ถ้าหยิบจับมาต่อยอดพัฒนาดี
ก็จะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านได้ง่าย
อย่างเลมอนมีฟาร์มที่ยืนหนึ่งในเรื่องของมะนาว
ทั้งขายต้นพันธุ์น้ำมะนาวพร้อมดื่ม
ไปจนถึงน้ำมะนาวแช่แข็งสุดยอดขนาดไหน

จะซื้อลูกใหญ่ลูกละสิบห้าบาท โอ๊ยอกแม่งจะแตกแน่นลึกก็แตกแถกแม่ไม่ไหวจริงๆมันแพงมาก

บ่นอะไรอยู่คนเดียว เอาอย่าง
มันเป็นปัญหาคลาสสิกอีกอย่างหนึ่งของแต่ละครัวเรือน

ลูกก็นิดเดียวแพงก็แพง
ผมแอบไปสำรวจมานะครับว่าราคาขายส่งมะนาวเนี่ย
ก่อนหน้านี้เนี่ยกระสอบหนึ่งสี่ร้อยลูกราคาสี่ร้อยบาท
ก็ตกลูกละหนึ่งบาทครับ
แต่ตอนนี้กระสอบนึงเนี่ยนะฮะเกือบสองพันบาท
หารออกมากลายเป็นว่าลูกละ

บาทมันแพงจริงนะครับ
คือช่วงนี้ครับด้วยอากาศเรานะมันเป็นช่วงแรงครับ
บวกกับมะนาวเนี่ยนะครับเป็นพืชที่ต้องการน้ำอย่างสม่ำเสมอ

แนะนำครับเขาทำมะนาวคิ้วเป็นก้อนอย่างนี้นะ
แบบนี้ส่งขายด้วยแต่จะเป็นที่ไหนไปดูกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่เลมอนมีฟา
นี่ไงครับมะนาวไอซ์คิวมะนาวก้อนสะดวกพร้อมใช้
ที่เลมอนมีฟาร์มของเรานะครับ มีมะนาวคั้นสดและมะนาวแช่แข็ง
หลายไซส์หลายแบบให้ลูกค้าเลือก ไม่ว่าจะเป็นไอซ์คิวเหมาะกับตามบ้าน
รวมถึงเราจะมีตัวที่เป็นแบบซองเล็กสะดวกใช้งานง่าย
หรือจะเป็นแบบขวดก็จะมีหลายไซส์ให้ลูกค้าเลือก
หรือถ้าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมหรือร้านอาหารต่างๆนะครับผม
เราจะมีอีกประเภทหนึ่งเลยเป็นตัวมะนาวแช่แข็ง
ซองละ หนึ่งกิโลและ สองกิโล
พวกมะนาวน้ำผึ้งซึ่งจะให้รสชาติเปรี้ยวอมหวานกลมกล่อมครับผม
แล้วตอนนี้ค่ะเราอยู่กับเจ้าของไอเดียลามไอคิวค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้องถามก่อนเลยครับว่าไอเดียการทำ Lime Ice Cube เนี่ยนะครับ มันมาจากไหนครับอืม
จริงมันเกิดจากการที่เราได้รับ feedback จากลูกค้าครับผม
คือเราเราทำตัวน้ำมะนาวแช่แข็งขายอยู่แล้ว
มีทั้งหลายหลายขนาดแต่คราวนี้ลูกค้าที่อยู่ตามคอนโดหรืออยู่ตามบ้าน
ใช้ทีเดียวไม่หมดครับพอใช้ทีไม่หมดเขาเอามาละลายปั๊บแล้วเอาไปแช่แข็งใหม่
ว่าเราเอามาละลายหลายรอบมันออกรสชาติไม่ดีเลย
กลิ่นหอมลดลงใช่เราก็เลยหาวิธีว่าทำยังไงถึงจะให้มันสะดวก
สำหรับการใช้แค่ครั้งเดียวเราก็ทำเป็นก้อน
แล้วหนึ่งก้อนเราก็ทำปริมาณเท่ากับหนึ่งลูกพอดีเลย
เฮ้ยหนึ่งก้อนเท่ากับหนึ่งลูกเหรอครับ
คือปริมาณน้ำที่บีบมาจากหนึ่งลูกถูกต้องครับเท่ากับหนึ่งก้อน
ใช่ทำต้มยำต้องการใช้มะนาวสองลูกก็หักมาสองก้อน

ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่เจ๋งมากเลยนะคะ
แต่ว่าอยากถามนะคะว่า
คุณมิ้นเนี่ยเข้ามาในวงการมะนาวได้ยังไงคะ?
ผมไม่ได้จบสายเกษตรผมจบสายวิศวะมาก่อน ครับ
ใช่แต่คือถามว่าที่บ้านทำเกษตรมาตั้งแต่ผมเกิดแล้ว
ใช่พอผมจบมาเนี่ยก็ช่วงแรกเลย

ก็คือไม่ได้เข้ามาช่วยที่บ้านเต็มตัวอะไรอย่างนี้ครับผม
จนก็คือเกิดเหตุการณ์ว่าโอเคตั้งแต่ปีน้ำท่วมปีห้าสี่แล้ว
ก็คือแปลงมะนาวที่บ้านเกือบทั้งหมดก็คือโดนน้ำท่วมเกือบทั้งหมดเลย
ก็เป็นแปลงหลากหลายสิบไร่
ซึ่งตอนนั้นพอมันโดนน้ำท่วมเสร็จแล้วปุ๊บ

พอปลูกมะนาวรอบนึงเนี่ยมันเป็นวงจรวัฒจักรว่า
หลังจากที่ปลูกพร้อมกันทุกคน มะนาวออกพร้อมกันทุกคน ครับ

ตอนนั้นก็คือยังทำงานประจำอยู่ในบริษัทอยู่แล้วก็
ลองหาดูว่าวันเสาร์อาทิตย์เราว่างเราเราจะช่วยอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย

ตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อมีสวนก็เปิดขายต้นไม้อยู่หน้าสวนอยู่แล้วต้นมะนาว
ครับผม แต่ถามว่าลูกค้าเข้ามาเยอะไหมก็วันหนึงอาจจะเข้ามาแค่คนสองคนครับ
เพราะว่าต้องเป็นคนที่เขาตั้งใจจะมาซื้อต้นมะนาวจริงนะ จริง
ผมก็เลยงั้นเราแปรรูปง่ายดีกว่าเอาเป็นน้ำมะนาวพร้อมดื่มแล้วกัน
ก็คือในสมัยนั้นเนี่ยมันยังไม่มีตระกูลน้ำมะนาวพร้อมดื่มที่เป็นน้ำมะนาวสด
ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำมะนาวที่อัดโซดาอะไรอย่างนี้ฮะ
ซึ่งมันก็จะให้คนละรสชาติกับน้ำมะนาวที่แบบเหมือนเรากินน้ำมะนาวปั่น

เราก็เลยทำมะนาวพร้อมดื่มแล้วกันแล้วเริ่มขายเพราะช่วงนั้นมะนาวถูกด้วย

แล้วไม่ใช่แค่น้ำมะนาวขายดีมันทำให้ต้นมะนาวที่เราขายอยู่แล้วขายดีขึ้นด้วย

นั่นก็เป็นหนึ่งในการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส

แล้วเรามีความรู้เรื่องการค้าขายอะไรบ้างไหมครับ

ช่วงนั้นก็ที่มาทำเรื่องแรกก็เฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็คือเราก็จะไปออกบูธอย่างเดียวเลย

ลูกค้ามาครั้งแรกเขากินเฮ้ยอร่อยมากเลย

เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราก็คือเราก็เป็นเกษตรกรมา
เราเป็นทำงานไอทีนี่มันไม่เกี่ยวกับฟิลอาหารเลย

ซึ่งเราก็มาทำปุ๊บเรา control คุณภาพไม่ได้

ช่วงแรกลูกค้าซื้อกลับไปเก็บได้แค่สามวัน
บางคนบอกว่าขมอืมเราบอกเราชิมไม่ขมอืมรวมถึงการเก็บมะนาวช่วงนั้นเราก็ไม่

ฝนต้องตอนเก็บตอนไหน ครับ สโลแกนของเราคือเก็บเช้าคั้นสายบ่ายส่ง หมายความว่าการเก็บเช้ามันมีผลต่อรสชาติของมะนาว คือถ้าเราไปเก็บตอนกลางวันมะนาวร้อนเอามาคั้นทันที ครับ ครับ

เริ่มรับซื้อจากเกษตรกรเข้ามาบางสายพันธุ์ซึ่งบางบางสาย
เราไม่รู้จักเขาเลย ครับ เราเอามาคั้นปุ๊บเรามาทำปุ๊บขมทันทีเพราะว่าเรายัง
ไม่ได้รู้ลึกกับเขาจริงๆว่าเขาเป็นยังไงเขามีสารอะไรเขาทำไงถึงเป็นยังไงใช่ แล้วคือผมไม่ได้บอกว่าไม่ดีคือแต่ละ อืม
แต่ละอันมันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน
ตัวอย่างเช่นถ้ามะนาวที่เป็นผิวเข้มจัด
เนี่ยครับเราคันอะขมทันที เข้ม
นี้อันนี้จะเป็นพอดีฮะ เปลือกบางๆ อันนี้คือขมแน่ แต่ความ

ถ้าเอาไปถ้าเอาไปทำอาหารที่มีส่วนประกอบ

ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นพวกยำ
หรือที่เป็นพวกต้มยำที่เขามีเหมือนกับมีรสหวาน

จะหอม มากกว่ามะนาวสีอ่อนๆใช่ ใช่

น้ำผึ้งมันจะทำให้รสขมมันดันขึ้น

ความรู้ต้องแน่น กับมะนาวมาเรื่อยๆเลย

เหมือนเราเป็นวิศวกรมาก่อนนะคะ
ครับ ผม เหมือนเราปรับตัวมาเป็นเกษตรกรเลย
เนยอยากรู้ว่ามันยากขนาดไหนคะ

เทคนิคที่คุณพ่อเขาทำทิ้งไว้เนี่ยมันคืออะไร

มีเข็มฉีดยาจิ้มอยู่ที่ต้นมะนาวเต็มไปหมดเลย งงไปหมด
แล้วคุณพ่ออยู่ดีเขาป่วยแล้วเขาสื่อสารไม่ได้แล้ว
ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะปรับตัวได้
โอ้โหจริงแล้วมันมีทั้งสิ่งที่เราคิดว่าปรับตัวแล้วมันถูกต้อง

เราเริ่มส่งขายในยอดในการผลิตผมขึ้นค่อนข้างสูงมาก ครับ
จากที่แบบธรรมดาขายหน้าฟาร์มเนี้ย
วันหนึ่งได้แบบพันขวดนี่คือเก่งแล้ว ครับ
กลายเป็นแบบอยู่ดียอดผมขึ้นเป็นหลักแสนขวดต่อเดือน
ซึ่งตอนนั้นเราก็เราเก่งแล้วเราสำเร็จแล้วมัน

คือมันเกิดเขาว่าตอนนั้นเรานึกว่าเราได้เราเก่งจริง
แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ความสามารถของเรา

คือช่วงนั้นมันเป็นกระแสที่ว่าคนส่งในไลน์เต็มไปหมดเลยว่า

คือทั้งที่คุณภาพของเราเหมือนเดิมทุกอย่าง

แล้วคือก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเราทำธุรกิจโดยแบบ

วันหนึ่งที่ผมออกบูธเยอะๆเนี่ยประมาณ สิบสี่ ที่

เราเน้นขายอย่างเดียวเลยผลิตและขายอย่างเดียวเลย
เอาเงินมาก่อนไปขายที่นี่ได้เงิน
แต่เราไม่รู้ว่าไอ้ที่เราไปขายเนี่ยมันกำไรหรือมันขาดทุน
พอเจอวิกฤตปุ๊บก็เลยเอามาวิเคราะห์ว่าแบบเอายังไงดี

มีวิกฤตไม่ก็เกิดการวิเคราะห์เอง
แต่อันนั้นคือมันทั้งวิกฤตก่อนแล้วเราเลยมาวิเคราะห์ตัวเองว่า
จริงแล้วเราไม่ได้เก่งนะ

แล้วพอรังมันเกิด aggression แล้วเนี่ยเราจะทำยังไง
ถ้าเราจะรอดอยู่ในรอดอยู่ในตลาดนี้เนี่ยเราก็ต้องเป็น

เฮ้ยเราเนี่ยรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับมะนาว
นั่นคือความรู้องค์ความรู้ที่ต้องรู้จริง

อันนี้ผมแนะนำเลยก็คือเป็นสิ่งที่ดีมากก็คือ

อบรมทั้งของโครงการราชการของโครงการของเอกชนเองก็ตาม ครับ
ปีหนึ่งผมจะอบรมประมาณสักสองครั้ง
คือการที่เจ้าของธุรกิจทำอยู่กับธุรกิจตัวเองเยอะเนี่ย
บางทีมันทำให้เราเราอยู่ใน

ใช่โลกของเราซึ่งผมเชื่อเลยว่าทุกคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ

หายอดหาเงินหายอดหาเงินขายให้ได้
บางทีการที่เราไปอยู่อย่างนั้นจริงมันทำให้เราไม่ได้ขยับไปไหน

ก็คือค้นคว้าหาความรู้และพัฒนามัน
ผมจะคิดตั้งแต่หนึ่งถึงสิบไปก่อน
ครับ คือโดยที่สิบเนี่ยเราจินตนาการได้ทุกอย่าง

แล้วเห็นไหมมันมีอีกตั้งหกอันที่เรารอของเราอยู่
ตอนนี้คุณมินก็ผ่านวิกฤตผ่านการวิเคราะห์

อยากรู้ว่าตอนนี้ค่ะระวังเป้าหมายหรือว่าทิศทางในด้านธุรกิจยังไงบ้างคะ
มันจุดง่ายมากเลยเวลาเราไปต่างประเทศอย่างนี้ครับผม

ใช่ครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วผมจะทำต้มยำเมืองนอกผมไม่

ผมเชื่อว่าการที่เราจะส่งออกได้
อย่างน้อยอันดับแรกเราต้องทำให้คนในประเทศเชื่อให้ได้ก่อนว่าเราเป็นมะนาวจริง
คือตอนนี้คนถ้าเราพูดถึงมะนาวคนอาจจะยังไม่คิดว่าเป็นแบรนด์ใด
หมายแรกของเราก็คือเราขอให้คนในประเทศเชื่อเราให้ได้ก่อนว่าเราเรารู้จักมะนาวจริง
อยากถามคุณมิ้นว่าตอนนี้ค่ะยอดขายต่อเดือนแล้วกันใช้ประมาณกี่ตันคะ
ต่อเดือนเหรอถ้าเป็นเดือนที่คันนี่ก็ประมาณสี่สิบห้าสิบ
โอ้โห สี่สิบถึงห้าสิบตัน เยอะมากนะคะ ครับผม
เรามีวิธีการยังไงครับที่จะทำให้หลายคนในประเทศไทยได้รู้จักแล้วก็ตื่นตัวในเรื่องของแบรนด์ของเรา

ใช่ว่าเราไปจังหวัดนี้คุณจะคิดถึงแบรนด์นี้

ผมก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นเราทำเป็นสถานที่ของเราเองดีกว่า จากสวนมะนาว
ธรรมดาธรรมดา คุณมิ้นพัฒนาต่อยอดจนมีสินค้าหลากหลายรูปแบบ และล่าสุดกับคาเฟ่มะนาวจะเป็นอย่างไร ไปติดตาม
กันต่อเลยครับ เรามีวิธีการยังไงครับที่จะทำให้หลายคนในประเทศไทย
ได้รู้จักแล้วก็ตื่นตัวในเรื่องของแบรนด์ของเราอะครับ ผมเลยลองมาคิดดูว่า
ถ้าแบรนด์ในไทยที่เป็นแบรนด์ local เนี่ยคนจะจำได้ไงเอ้ยเขาจำจากสถานที่ ใช่ว่าเราไปจังหวัดนี้คุณจะคิดถึงแบรนด์นี้คุณไปจังหวัดนี้คุณจะคิดถึงแบรนด์นี้ สถานที่เหรอ

ผมผมก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นเราทำเป็นสถานที่ของเราเองดีกว่า
ถ้าผมเอาของไปวางแค่บนเชลฟ์คนอาจจะไม่รู้

แต่ถ้าเขาก็ได้เคยมาสถานีผมก่อนสักครั้งหนึ่ง
เขาจะเริ่มจดจำแล้วอ๋อเออแบรนด์นี้มันอยู่ตรงนี้นี่เองที่นี่นะ

แล้วพอมันจะเกิดการลิงก์ได้มันจะเกิดการบอกต่อ
เพราะฉะนั้นปัจจุบันเราก็เลยเปิดเป็นคาเฟ่ของเราเอง

แผงมะนาวเล็กเล็กนะคะหน้าสวนที่ลูกค้าเข้ามาเพียงไม่กี่คนเนี่ย
ตอนนี้ค่ะได้ขายไปทุกช่องทางแล้ว
แล้วก็ใกล้มือผู้บริโภคมากขึ้นนะคะ
และมีสิ่งหนึ่งค่ะที่คุณมิ้นตั้งใจก็คือ
เปิดเป็นคาเฟ่สวนมะนาวค่ะ

เลยค่ะ นอกจากสวนมะนาวแล้วผมยัง
มีคาเฟ่ให้ทุกคนมาเยี่ยมชมอีกนะครับ
คอนเซปต์ของการทำคาเฟ่หลักๆเลยก็คือ

ถ้าไม่มี branding แล้วทำไงให้มันดูมีมูลค่า

เราจะให้พนักงานขูดเลมอนทุกแก้ว

ไปที่นี่มันจะมีกลิ่นหอมของเลมอนผสมเข้าไปนิดนึง
นี่ครับของผม present ก่อนเลย ครับเลมอนอเมริกาโน่
กาแฟผสมกับ นี่ ทั้งมะนาวเหลืองและมะนาวเขียวครับผม
พี่เนยล่ะครับ ของเนยค่ะ เป็น honey lemon ค่ะ อ๋อ honey lemon นะ ของผมนี่
ของของคุณมิ้น เป็นเลมอนมีมัทฉะครับผมก็เป็นน้ำมะนาวผสมชาเขียวครับ
วานิลาด้วยครับผม เอาล่ะลองลองชิมดูลองชิมดูอร่อย
เคยชิมแต่น้ำส้มกับกาแฟอันนี้มะนาว สดชื่นมาก

ครับผมแล้วก็นี่ก็จะเป็นตัวทาร์ตเป็นทาร์ตเลมอนทั้งหมดที่อยู่ใน
ในร้านของเราเองครับผม แล้วก็ที่สวนจริงๆแล้วเนี่ย คนเดียวเลย
เราพยายามทำเรื่อง Zero Waste เยอะมากครับผมก็คือกระบวนการจากการคั้นมะนาวเนี่ย
หลักเราก็จะมีทั้งเนื้อมีทั้งเปลือกมีทั้งเมล็ดมีทั้งนู่นนั่นใช่ไหมครับ
เราก็พยายามแปรรูปทุกอย่างเลยยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นเนื้อเนี่ยครับผม
เราก็ไปทำตัววุ้นแทน เรียกว่าไม่มีอะไรที่เราทิ้ง
ใช่ส่วนตัวเปลือกเนี่ยเราก็ไปสกัดน้ำมันหอมระเหยครับ
แล้วส่วนหนึ่งเราก็เอามาแบ่งเอาเป็นสแนคเป็นของทานเล่น
เป็นเปลือกมะนาวแช่ชะเอมมันจะกินชุ่มคอ
แม่ขอกินก่อน อย่าลืมส่งทางนี้ด้วยนะ
มันจะไม่ให้ให้พลังงานสูง อืม เป็นไงบ้างแม่
กรุบกรับมากคุณผู้ชม กรุบกรับ ได้กลิ่นสมุนไพรค่ะ ขนาดนี้

ไปหาคุณพี่ที่ฟาร์มเลยได้ใช่ไหม

วันนี้สนุกตื่นเต้นกับมะนาวจริงคุณผู้ชม

มันสามารถแตกยอดแตกลายเป็นธุรกิจไอเดียอีกมากมายเลยนะครับ

สำหรับในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณมิ้นจากเลมอนมีฟาร์มมากเลยนะครับ
ที่มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้พวกเราได้ติดตามรับฟังแล้วก็รับชมกันในวันนี้
ขอบคุณคุณมิ้นครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ อร่อยนะคะ น้ำผึ้งมะนาว ปรี๊ดปร๊าดเลยอะ อร่อย ผมชอบเนี้ยมีอีกไหม นี่ครับผม โอ้โห สุดยอดมากๆเลยล่ะครับ เคล็ดลับการทำเงินนี่ครอบคลุมแบบครบวงจรจริงๆ ที่สำคัญคือเราจะได้มะนาวที่รสชาติดีอีกด้วย แถมใครอยากลองเปลี่ยนบรรยากาศ ไปชิมเมนูที่มีมะนาวเป็นส่วนผสม ก็เชิญได้เลยครับที่เลมอนมีฟาร์ม วันนี้เวลาหมดหมดเวลา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันทุก
เวลาดีสี่โมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ